สาวอีกแล้วนะคะน้องนักศึกษาสาว
เธอบอกว่าเธอโดนชายโรคจิต
แอบถ่ายใต้กระโปรง
ทีนี้ถามว่าผู้หญิงยุคใหม่อย่างเรากลัวที่ไหน
ตามไปเลยค่ะไปเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
นี่เพลงของใครคะคุณ จำไม่ได้แล้วสุดท้ายเอา

พี่เมื่อกี้พี่ทำอะไรหรือเปล่าคะ แต่มันโดนกระโปรงหนูนะคะ ในโทรพี่ได้ถ่ายอะไรหรือเปล่า
แน่ใจหนูไม่งั้นดูได้ไหมคะ
ถ้าพี่บริสุทธิ์ใจอะ

ไม่ค่ะแต่เมื่อกี้โดนกระโปรงหนูอะพี่
ไม่งั้นลงประจานนะพี่

มานะหยิบโทรศัพท์โทรศัพท์ในกระเป๋า ใส่ลูกตาโปงอะ
ขอโทษครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอโทษ

ไม่ผิดเอ้ยไม่ไม่ถูกอะ
สุดท้ายโดนจับตัวได้
ล็อกนี่พลเมืองดีมากันหลายคนมาก
ล็อกคอแบบจับมัดมือไพ่หลังเลยอะ
ใช่คุณค่ะแล้วถูกนำตัวส่งตำรวจ

ในมือถือมีไหม แต่สิ่งที่
อยู่ในมือถือของผู้ชายโรคจิตคนนี้ไม่ใช่ภาพของน้องไงก็เลยเอาผิดไม่ได้
น้องเนี่ยตกเป็นผู้เสียหายก็จริงแต่ภาพน้องไม่มี
แต่มีภาพคนอื่นเหรอ แต่มีภาพคนอื่นคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
เล่าให้ฟังนะฮะเกิดขึ้นที่ บริเวณบันไดเลื่อน
รถไฟฟ้าใต้ดินรัชดาพิเศษประตูสามฝั่งตึกโอลิมเปียนะคะ
ทีนี้เมื่อไหร่สักประมาณเกือบหกโมงเย็น
ของวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาอย่างไรเกิดขึ้นได้อย่างไร
น้องที่ตกเป็นเหยื่อเป็นนักศึกษาฝึกงานเธอบอกว่า
เธอมาฝึกงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง
วันเกิดเหตุเธอใส่กระโปรงทรงเอ

ใช่ หลังฝึกงานเสร็จปุ๊บก็ข้ามฝั่งมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ

แต่พอขึ้นขึ้นไปจนสุดทางบันไดเลื่อนอยู่แล้ว
สุดทางอยู่แล้วรู้สึกว่ามีอะไรมาชนที่ชายกระโปรงของเธอ
นี่นะ สักพักแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เธอหันไปเลย ผู้ชายคนนี้เนี่ยเห็นไหม
แมสปิดบังใบหน้าด้วย ทำท่าลุกลี้ลุกรนค่ะ
เหมือนรีบลบข้อมูลอะไรบางอย่างในโทรศัพท์มือถือของเขา

ช็อกอยู่ก็เลยแบบโทรไปหาเพื่อน
โทรไปหาเพื่อนแบบว่าให้รีบมาแบบคือไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าให้ให้รีบถ่ายวีดีโอก่อนแบบให้ให้ถ่ายวีดีโอเก็บไว้
คือเขาก็เดินมาตรงฟุตบาทเหมือนเขาลนอยู่ไม่รู้จะทำอะไร
แล้วทีนี้เขาก็เดินกลับไปกลับไปที่ร้านสะดวกซื้อไปซื้อน้ำ
ก็เลยดักรอเขาที่หน้าร้านหนูก็เลยถามเขาว่า
พี่เมื่อกี้ทำอะไรมันโดนกระโปรงหนูเมื่อกี้พี่แอบถ่ายอะไรหรือเปล่า
เขาก็วิ่งหนีไปเลยค่ะแล้วเพื่อนหนูก็วิ่งตาม
หนูกับเขากับเพื่อนก็วิ่งตามกันแล้วก็ตะโกนเรียกให้คนแถวนั้นนะคะ

โอ้โหน้องไหวพลิบดีมากใจสู้มากใจเกินร้อยจริงค่ะ
ถามว่าจะกลัวไหมล่ะชายโรคจิตไม่กลัวนะ
กับเพื่อนวิ่งตามไปเลยค่ะวิ่งไปได้สักพักหนึ่งสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ปรากฏว่ามีรอปภแล้วก็พลเมืองดีของบริษัทแห่งหนึ่ง
วิ่งตามไปช่วยล็อกคอผู้ชายคนนี้ไว้ได้ทันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็พยายามที่จะขอมือถือมาดูขอมือถือของชายโรคจิตคนนี้มาดู
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันมีล็อกพาสเวิร์ดใช่ไหมใช่ค่ะ
พยายามบ่ายเบียงแกล้งบอกถูกบอกผิดบ้าง
อสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมบอกนะฮะ
บอกรหัสพอเปิดเข้าไปดูเท่านั้นแหละค่ะ

ใต้กระโปรงเพียบ ใต้กระโปรงเพียบหลายสถานที่ด้วยนี่นี่เห็นไหมสไลด์ให้ดูกันแบบนี้ค่ะ
ทั้งบริเวณร้านสะดวกซื้อทั้งทางเท้าสถานที่ต่าง
ผู้ชายคนนี้ไปแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิง
นี่คุณนี่คือต้องเบลอทุกภาพที่เขาสไลด์ไปเลยนะคะ
ใช่เพราะมันเป็นภาพอนาจารย์
แต่จริงถ้ามันมีการลบจริงมันน่าจะเข้าไปดูในพวกแบบ

นี่ไงบางครั้งตอนนั้นอาจจะนึกไม่ถึงไง
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้รอปภพลเมืองดี
ก็จับตัวไปส่งที่โรงพักโรงพักสอนอสุทธิศาลนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าสุดท้ายต้องปล่อยนะ
เพราะพอไปตรวจสอบภาพในมือถือเนี่ย
ภาพนั้นน่ะมันไม่ใช่ภาพของน้องไง อืม อ้าวแต่ว่าถ้าเกิดแบบ
แต่มันก็มีภาพถ่ายใต้กระโปรงอยู่เยอะอย่างนี้

เอาผิดไม่ได้ตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้มีเจ้าทุกข์ไปร้องทุกข์
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมฟังเรานะคะ
ถ้าเกิดว่าท่านดูอยู่ท่านฟังอยู่
ท่านเคยไปใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินรัชดา

ท่านเป็นผู้เสียหายท่านไปแจ้งความนะเอาผิดได้
ใช่ครับ ต้องระวังกันด้วยนะครับ เอาผิดได้ค่ะ

เขาโทรเรียกเพื่อนมาก่อนแล้วก็ไปด้วยกันกับเพื่อน
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคนเดียวจริงแล้วถ้ามันเริ่มแบบโพลเพลพบค่ำแล้วเนี่ย

ถ้าเกิดโรคจิตจริงแล้วมีอาวงอาวุธขึ้นมาเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกัน